เอาจริงนี่ก็ไม่ได้เตรียมก็งงเหมือนกันเพื่อนเป็นไร

นี่เขากำลังจะเปิดการแสดงแล้วจ้ะคุณ
กลับมาสร้างสีสันกลับมาสร้างความประทับใจให้เราอีกหนึ่งรอบแล้วนะคะ
นำทีมโดยคุณนัทมีเรียค่ะแล้วก็นี่เปลี่ยนพระเอกใหม่
เป็นคุณตู่ภพธรนะคุณผู้ชมค่ะพ่อมากปีนี้คุณตู่ภพธรนะคะ
ซึ่งได้เปิดม่านการซ้อมไปให้กองทัพสื่อมวลชนเนี่ย
เก็บภาพบรรยากาศฝากคุณผู้ชมเนี่ยเรียกน้ำย่อยกันพอ
เป็นน้ำจงน้ำจิ้มนะจ๊ะต้องขอบอกเลยค่ะว่าเป็นเพียงแค่การซ้อมนะ
แต่โหนักแสดงเขาเล่นใหญ่จัดเต็มมากๆไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ
โอ๊ยนะคะนี่ยังไม่ได้ใส่ชุดเต็มนะคะ

นะจ๊ะก็ยังดูว่าเออมีความอลังการงานสร้างนะคะ
โดยคุณบอยทะกลเกียรติค่ะผู้ควบคุมกำกับการแสดงนะคะ
การันตีเลยว่าแม่นาคพระขนงเวอร์ชันนี้นะ
คุณผู้ชมค่ะก็จะได้ชมแล้วก็ได้สัมผัสครบทุกอรรถรสอย่างแน่นอนค่ะ
จากที่เราเคยทำเมื่อเก้าปีที่แล้วพอมาทำคราวนี้
เราเราจะเห็นจุดบกพร่องเมื่อเก้าปีที่แล้วแล้วเราก็ปรับปรับปรับปรับมัน
ปรับไปปรับมาปรากฏว่าโอ้โหมันลงตัวมาก
แน่นอนครับแม่นาคเก็บมะนาวต้องมีครับ
มีแล้วก็แปลกและแตกต่างไปจากคราวที่แล้วด้วย
ตาแตกกันอยู่ตลอดทุกวัน หลายๆซีนทั้งเราเองที่เล่นเอง

ผมเชื่อว่าคนดูก็ต้องรู้สึกแบบเดียวกันกับพวกเราครับ อยากให้ทุกคนมาดูไม่อยากให้พลาดเลยสำหรับคนที่เคยดูมาแล้วเนี่ยรับรองไม่เหมือนเดิม แล้วคนที่ยังไม่เคยดูก็จะได้เห็นอะไรที่แบบตื่นตาตื่นใจแน่นอนค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะรับรองนะคะ
ว่าบทประพันธ์สุดคลาสสิกนี้นะคะ

มาจากทุกเวทีเลย แน่นอนเพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นคุณพ่ออยู่ด้วยนะคะ